ชัยภูมินะคะมีวัยรุ่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าไปชนกับรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูกนะคะแล้วเด็กเนี่ยอายุแค่สองขวบ
กำลังเลี้ยวเข้าหมู่บ้านอืมโอ้โหร่างเนี่ยกระเด็นเลย
เหตุการณ์เนี้ยเสียชีวิตห้าศพนะคะได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนก่อนค่ะบนถนนหนองบัวระเวซับใหญ่
ช่วงหลักกิโลเมตรที่หกสิบเก้าที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
ตำรวจสพนบัวระเวพร้อมกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นทางเข้าหมู่บ้านหนองคลอง เจอรถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่ง
กไก่ท้อถุงสองแปดหนึ่งสามมหาสารคาม สภาพคือพังเสียหายค่ะ
พบศพนางสาวเดือนเพ็ญอัชชาใสอายุสามสิบสี่ปีและลูกชายอายุแค่สองขวบค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนถนน ห่างออกไป ยี่สิบ เมตรเจอรถจักรยานยนต์ทะเบียน หนึ่งแปดเก้า กรุงเทพ
เด็กชายเอนามสมมุติอายุแค่สิบสี่เป็นคนขี่ แล้วก็ซ้อนเพื่อนมาอีกสองคนคือเด็กชายบี
นามสมมุติอายุสิบสี่เด็กหญิงส้มนามสมมุติอายุสิบสี่
เนี่ยค่ะซ้อนสามกันมาเสียชีวิตทั้งสามศพเลยนะคะอายุเพิ่งสิบสี่นี่
ใกล้ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอีกคันนึงเป็นวัยรุ่นอายุสิบสี่ซ้อนสามมาเหมือนกัน
ครับ แต่จักรยานยนต์คันนี้บาดเจ็บทั้งสามคนกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ได้ข้อมูลมาว่าคือนางสาวเดือนเพ็ญเนี่ยนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาจากอำเภอหนองบัวระเว
จะกลับบ้านที่หมู่บ้านหนองคลองกำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านอยู่แล้วเชียว
รถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นตีคู่กันมาสองคันซ้อนสามกันมาทั้งสองคันเลย
แล้วขี่มาเร็วตรงนั้นมันมืดค่ะไม่ค่อยมีไฟ
รถจักรยานยนต์ที่เด็กชายเอขี่มาเบรกไม่ทันชนรถจักรยานยนต์ของนางสาวเดือนเพ็ญแบบเต็มเต็ม
คือกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางเสียชีวิตห้าศพอะค่ะส่วนอีกคันรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นอีกคันหักหลบ
ก็เสียหลักล้มบาดเจ็บไปสามคน
มาเพิ่นเห็นว่ามันตีคู่กันมาเลย อืม ครับ มันตีตีคู่กันมาเลยวันนี้ก็บ่บ่รู้ว่ามันมาลักษณะใดเนาะ แล้วมัน คือว่า บ่รู้ว่ามันใดเห็นออกแต่ได้ยินเสียงออกมาเบิ่งโอ้โห ว่าเสียงแห้งเลยผมอยู่ในห้องกระจกได้ยินอะ เออ แห้งบ่ครับเสียงแห้งบ่
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนกลุ่มเด็กอายุสิบสี่อีกสามคนที่บาดเจ็บตอนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะ ครับ